ลุงกับหลานคุณผู้ชมหลานสาววัยสิบสามปี
ลุงน่ะพาหลานขี่มอเตอร์ไซค์มาสุดท้าย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพ่อของหลานไม่ยอมหรอกนะคะ

โดนลุงอะนายชานนท์อายุสามสิบห้าก็

หลอกลูกสาวผมขึ้นมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน
ตอนแรกเขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาลูกผมไปซื้อของ

บอกให้ลูกผมนั่งรออยู่ที่สารากลางหมู่บ้าน

มารับลูกผมไปนอกหมู่บ้านระหว่างทาง
กินเบียร์จนหมดแล้วก็ข่มขืน
เนี่ยจนสำเร็จความไคร้สามครั้งค่ะ

ขู่ลูกผมว่าอย่าเอาเรื่องไปบอกใครนะ
ทีนี้ชาวบ้านญาติของน้องเนี่ยพากันไปคุมตัว
ลุงคนนี้ค่ะส่งตำรวจที่สพนาดี
แต่พอส่งตำรวจแล้วทำไมลุงถูกปล่อยตัวออกมา
คือชาวบ้านเขาบอกว่านี่เดี๋ยวอีกหน่อย

เรื่องนี้ค่ะทางสารวัตรเวรสอบสวนที่สพนาดี
บอกว่าจริงนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังต่อสารกบินบุรีแล้ว

ข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
แล้วก็พรากเด็กไปเสียจากบีดามานดา
ทีนี้ฝั่งผู้ก่อเหตุเขาปฏิเสธ

แล้วก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
เพราะอะไรเดี๋ยวต้องรอผลการตรวจร่างกายของน้องวัยสิบสามปีจากแพทย์ก่อน
ยืนยันว่าน้องถูกล่วงละเมิดจริงหรือเปล่านะคะ
ทีนี้ภรรยาของของผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าไงรู้ไหม

ทีนี้ผัวก็เลยไม่พอใจออกจากบ้านไป
รู้ตอนหลังเหมือนกันว่าผัวไปก่อเหตุกับหลาน

ให้ตำรวจดำเนินคดีกับผัวให้ถึงที่สุดเลยค่ะ